ผู้ชมครับต่อในเรื่องของคดีน้องชมพู่อีกสักหน่อยกันแล้วกัน
นะครับที่ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกนะฮะ
ว่าจะช่วยเหลือด้านคดีน้องชมพู่กับลุงพลลุงเขยน้องชมพู่หรือไม่
ว่าจะช่วยเหลือคดีน้องชมพู่กับลุงพลหรือไม่
ทนายตั้มที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
แต่ก็พูดประมาณว่าต่อให้เป็นทนายที่เก่งที่สุด
ก็ช่วยไม่ได้ถ้าทำความผิด
เพราะไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย

ไม่ว่าจะเป็นใครเขามีเงินเนี่ย

มีอะไรอยากบอกทนายตั้มไหม
ไม่คือไม่มีราคาสำหรับผมอยู่แล้ว

คนคนนี้ไม่เคยมีราคาสำหรับผมนะ
แล้วก็ผมไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตาอยู่แล้ว

แต่ไม่มีทางที่เหนือตำรวจไทย

คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเตรียมจะแจ้งความ

ใครอีกหลายคนที่เกี่ยวข้องกับ
เรื่องของพญานาคของลุงพล

คือนายบอกว่ามีความผิด
งวนนะการสร้างพญานาคที่ตำรวจแจ้งข้อหาลุงพล

จะแจ้งความฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เพราะภรรยาของกำนันไปรับถมดินในพื้นที่บ้านลุงพล
ขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านจะแจ้งข้อหาฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

แต่กลับไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยบุกลุกป่าตัดต้นไม้
แล้วยังไปเต้นรำอยู่ที่บ้านลุงพล

นอกจากนี้นะครับมีกลุ่มยูทูบเบอร์อีกสิบสองคน
ผู้รับเหมาอีก สามสี่ คนที่เข้าข่ายมีความผิดด้วย
ก็คือการร่วมกันบุกรุกที่ป่าสงวน
รวมถึงอาจารย์พลด้วยพระพลนะฮะ
ที่นายอาชิระบอกว่าเป็นผู้สนับสนุนให้ลุงพล

และยังมีลูกศิษย์ของพระพลรวมทั้งฤษีด้วย
รวมแล้วก็อีกกว่ายี่สิบคน
นี่นะฮะ ที่นายอัจฉริยะจะเดินหน้าบอกว่าจะไปฟ้อง

ส่วนเรื่องของการสร้างพญานาค
จะเอาผิดอะไรเพิ่มกับลุงพลอีกหรือไม่
อัจฉริยะบอกว่าลุงพลเนี่ยสร้างพญานาค
ยังไงก็บุกลุกพื้นที่ป่าสงวนอยู่แล้ว
แล้วก็ยังมีการหาผลประโยชน์จากการไปขายทูบ
ขายเทียนให้กับคนที่มากราบไหว้บูชา
ซึ่งก็ผิดกฎหมายถือว่าสร้างความงมงาย
แล้วก็พยายามทำให้เป็นพุทธภานิษฐ์
นายอัจฉริยะบอกว่าหากพญานาคของนายชัยพลศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย
ก็ต้องช่วยให้นายชัยพลวิพาพ้นคดีบุกลุกป่าได้

สุดท้ายนะครับเขายืนยันกับเรานะครับ
บอกว่าตำรวจเนี่ยจะจับกลุ่มคนร้ายในคดีน้องชมพู่ได้อย่างแน่นอน

แล้วตัวเขาก็จะไปหมู่บ้านกกอกอีกตามคำท้าอย่างแน่นอน
ส่วนวันที่ไปจะเป็นวันที่ตำรวจออกหมายจับคนร้ายในวันนั้น เป็นเจ้าที่รัฐแต่ เป็นการบุกรุกป่าสงวนถือเป็นการละเว้นนะแล้วก็ตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ย นะ นอกจากว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วยังมาลำเชิบเชิบอีก แล้วก็รู้อยู่แล้วมีการตัดไม้ทำลายป่า แต่กลับไม่ห้ามปรามหรือมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ในการดำเนินคดี นะเราถือว่าเป็นการละเว้นก็จะแจ้งกำนันในข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดด้วยอีกคนหนึ่ง